ช่วงนี้จะพาไปดูเรื่องวุ่นของกลุ่มวัยรุ่น
เดี๋ยวนี้วัยรุ่นเคลียร์ใจกันต้องถ่ายคลิป
แล้วส่วนใหญ่ก็ไม่ใช่แค่การเคลียร์ใจพูดกันดีด้วย
มันมีการลงไม้ลงมือใช้ความ รุนแรง นะคะ เหมือนที่ขอนแก่นเนี่ยวัยรุ่นกลุ่มนี้ใช้สถานที่คือโรงเรียนเลยนะมานัดเคลียร์ใจกันพูด คุยกันแต่ปรากฏว่าสุดท้ายไม่ได้คุยอย่างเดียว ลงเอยด้วยการใช้กำลังตบตีกันและไม่มีใครคิดจะห้ามใครด้วยนะคะ คลิปนี้ค่ะเพจอยากดัง อืมทำร้ายร่างกายค่ะอืมค่ะ

วันนี้ผู้สื่อข่าวก็เลยลงพื้นที่ไปสำรวจจุดเกิดเหตุที่นักเรียนจับคู่ตีกันในโรงเรียนเนี่ยนะคะ เป็นจุดที่อยู่ตรงสนามหญ้าหน้าหอประชุมค่ะ เป็นจุดออกกำลังกายเนี่ยค่ะ ตรงนี้เลยนะคะ จากการสอบถามครูในโรงเรียนทราบว่าวันจันทร์ถึงวันศุกร์เนี่ยครูก็มาทำงานปกติ วันเสาร์วันอาทิตย์ก็จะมีครูเข้าเวรนะคะ แต่เหตุการณ์ที่มีคลิปเผยแพร่ในโซเชียลนั้นทางโรงเรียนไม่ทราบ